ได้เวลาในการตรวจสอบสถานการณ์ในพื้นที่ภาคใต้แล้วยังคงเป็นห่วงเรื่องของน้ำท่วมอยู่นะครับ
แม้ว่าฝนบางพื้นที่อาจจะหยุดไป สองถึงสาม วัน
แต่ว่าน้ำสะสมที่ตกมาก่อนหน้านี้แล้วก็อยู่บนเทือกเขาเนี่ย
ยังคงไหลบ่าลงมาถึงพื้นที่ชุมชนนะครับ
ใช่ค่ะและไหลบ่าลงมาแบบนี้นะคะกระแสน้ำในบางพื้นที่ค่อนข้างแรง
เมื่อสองวันที่แล้วมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช

ที่นครศรีธรรมราชนะคะก็ยังมีเหตุการณ์ที่น่าตกใจ
ซึ่งไปเกี่ยวเนื่องกับน้ำแรงนี่เช่นเดียวกัน
เป็นน้ำป่าเชี่ยวกรากพัดถล่มบ้านหลังหนึ่งนะคะ
จมหายไปทั้งหลังเลยนะคะดูภาพหน่อยค่ะ
นี่แหละฮะเป็นวินาทีที่ชาวบ้านเขาถ่ายภาพไว้ได้
ว่าไปแล้วบ้านไปแล้วนะฮะ
คือเป็นส่วนหน้าของบ้าน ใช่ครับ
หายไปทั้งหลังแบบนี้ครึ่งหนึ่งเลยนะคะ
เบสโจ๊กเกอร์น้ำแคบโพสต์คลิปคลิปนี้เอาไว้นะคะ
ระบุบอกว่าเป็นน้ำป่าไหลทะลักพัดพาเอาบ้านที่ปลูกอยู่ริมคลอง
บริเวณหน้าวัดโทเอกหมู่ที่หนึ่งตำบลอินคีรี
อำเภอพรมคีรีนครศรีธรรมราชพังถล่มแล้วก็จมหายไปกับกระแสน้ำ
มีข้อความระบุเพิ่มเติมบอกว่าหลังจากที่ฝนตกหนักทั้งคืนค่ะ
เกิดน้ำป่าไหลบ่าเข้าท่วมในพื้นที่
ทำให้บ้านพักอาศัยของชาวบ้านได้รับผลกระทบ
บ้านหลายหลังพังไปต่อหน้าต่อตาจากความแรงของน้ำ
และยังมีน้ำป่าเต็มพื้นที่อีกด้วย
แต่บอกว่าเคราะห์ดีที่ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือ
อบพยพชาวบ้านไปอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยไว้แล้ว
ก็คือไปอยู่กันที่วัดโทเอกจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือน
จึงทำให้ไม่มีใครเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บ
นครศรีนี่ค่อนข้างหนักนะ
ส่วนเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชนะคะ

เพิ่มปริมาณขึ้นอย่างรวดเร็ว
ทำให้ทั้งพื้นที่เศรษฐกิจก็มีน้ำท่วมขัง
โดยเฉพาะถนนพัฒนาการคูขวาง
ตั้งแต่บริเวณสี่แยกคูขวางไปจนถึงสี่แยกประตูลอด
น้ำท่วมสูงประมาณห้าสิบเซนติเมตร
ก็ทำให้รถเล็กสัญจรลำบากกันนิดนึงนะคะ
ซอยต่างน้ำเพิ่มขึ้นไปอีกสักนิดหนึ่งนะคะอยู่ที่หกสิบเซนติเมตร
ชุมชนลุ่มต่ำที่อยู่ติดกับคลองน้ำท่วมสูงอันนี้สูงหน่อยสองเมตรด้วยกันนะคะ
การอาศัยของประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงลำบากแล้วนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะการเดินทาง
มีสนามบินใช่ไหมคะนครศรีธรรมราชใช่ไหมคะ
ผู้อำนวยการท่าอากาศยานนครศรีธรรมราช
ประกาศแจ้งปิดท่าอากาศยานชั่วคราวสองวัน
ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่เจ็ดและวันที่แปดธันวาคม
เนื่องจากพบว่ามีน้ำท่วมขังบริเวณลานกลับหัวทางวิ่งที่ สิบเก้า
ในส่วนของระบบไฟฟ้าสนามบิน
และเครื่องช่วยทางเดินอากาศก็ไม่สามารถใช้งานได้ทั้งหมด
ทั้งนี้ปิดสองวันเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารอีก
เพราะว่าเมื่อวานสายการบินนกแอร์ลงไม่ได้ไง
เดินทางจากกรุงเทพไปลงนครศรีธรรมราชปรากฏว่าลงไม่ได้
ปตันแจ้งว่าทั้งท้องฟ้าปิดมืดสภาพอากาศไม่ดี
แล้วก็สถานการณ์ของลานพื้นที่ของเครื่องบินมีน้ำท่วม
ท้ายที่สุดก็เลยต้องปิดนครศรีก็เจอหนักอยู่นะครับ

โรงพยาบาลท่าสาราก็ถูกน้ำท่วมด้วยนะครับ

พัทธลุงชาวบ้านที่อาศัยบริมทะเลสาบสงขลา
หวัดกลัวคลื่นลมแรงตอนกลางคืนนะครับ
ตอนนี้ได้หนีขึ้นไปกางเต็นต์นอนบนถนนเลียบชายฝั่งทะเล
ตลอดระยะทางเกือบสิบกิโลเมตรแล้ว
โดยชาวบ้านท่านหนึ่งก็คือคุณดิตภูงามเขียน
เป็นชาวบ้านบ้านปากหวะหมู่สิบตำบลลำปัมอำเภอเมืองพัทธลุง
บอกว่าต้องอบพยพลูกชายวัยขวบเศษ

รวมทั้งสิ้นหกชีวิตขึ้นมากางเต็นต์นอนบนถนนเลียบชายฝั่งทะเล
เช่นเดียวกับเพื่อนบ้านในพื้นที่บ้านปากหวะนี่แหละครับ
แล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลหานโพอำเภอเมือง
ตำบลจองถนนอำเภอเขาสนชัยเกือบร้อยครอบครัว
เนื่องจากอยู่ที่พักอาศัยเดิมไม่ได้แล้ว
กลัวเหลือเกินกลัวเรื่องของคลื่นลมแรงแล้วก็น้ำที่ยังคงท่วมขังอยู่นะครับ
ครอบครัวนอกจากครอบครัวของท่านนี้แล้วนะคะคุณจินตนา
วงทองเกื้อเป็นประชาชนในพื้นที่เหมือนกัน
บอกว่าครอบครัวของตัวเองก็ต้องอบพยพขึ้นมานอนบนถนน
เพราะว่าที่บ้านน้ำท่วมสูงจนไม่สามารถอาศัยอยู่ได้แล้ว
มีความลำบากลำบากเรื่องของห้องน้ำแล้วก็หวาดระแวง
กลัวจะได้รับอันตรายจากสัตว์มีพิษด้วยค่ะ
ช่วงนี้หลายครอบครัวนะคะอาศัยจับสัตว์น้ำบริเวณที่น้ำท่วมมาประกอบเป็นอาหาร
คาดว่าจะต้องอาศัยอยู่บนถนนอีกนานเป็นเดือน
เพราะล่าสุดระดับน้ำขึ้นลงขึ้นลงตามน้ำทะเลที่หนุนขึ้นมาค่ะ